เขาก็มีค่าขนมให้ ค่าขนแต่ค่าขนมค่าขนมของเขาก็คืออื้อหือค่าบ้านของเราได้เลย เรียกว่าคุ้มแน่นอน ครับ ครับก็

ก็จะได้ครับ ถ้า หวังเอาไว้อย่างนั้นนะครับหวังไว้อย่างนั้นเพราะ

ถ้าพี่เบิร์ตไปเป็นไปโฆษณาสินค้ามากมาย
อะไรไม่ดีเขาก็มาขว้างหัวที่เราก็ได้
แต่อะไรดีก็มาชมกันได้ครับเพราะว่า
เราไม่หนีแน่นอนอันนี้ของดีจริงครับ เรียกว่ารับทรัพย์ตั้งแต่ต้นปีเลย
ก็ได้ ครับ ซีซีทีวีซีรีส์ ก็ไม่โตทรัพย์ ก้อนโตเลยนะคะพี่เบิร์ดค่ะ
ไหร่ก็ได้ ไม่ ถึงไม่ไม่แต่ห้าแต่ห้าสิบนี่มาก ไปใช่ไหมคะ
พร้อมบ้านด้วยเลยไหม ได้ยินจริงๆเลยนะคุณค่าเบิร์ดได้เยอะ
นะครับ อืม ไม่ไม่ได้ครับ เออ แล้ว พร้อมบ้านหรือเปล่า?ได้ค่าตัวพร้อมบ้าน

พี่พจน์ว่า แล้วตอนนี้ไปรู้เรื่องเยอะมาก ไม่อินนะครับมีความ